ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่

แสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ย้ำกันก่อนต้นรายการส่งไลน์มาพูดคุยกันได้
ไม่ต้องกลัวนะคะส่งมาพูดคุยกันได้ตามปกติ
ตามประเด็นข่าวต่างที่เราจะตีแสกหน้ากัน
ลุ้นรับเสื้อยืดแบบนี้ เสื้อแบบสไตล์คุณชูวิเยอะ

นี่เพื่อนก็ไลน์หามิ้นเหมือนกันว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เสื้อ
วันก่อนผมก็แจกแต่เจอนะชาวบ้านผมก็แจกเลย
คุณชุวิตจะไปแถวไหนบ้างอาจจะได้บอกเขาให้เขาไปดักรอ
ไปทุกที่แหละที่มีปัญหา
ที่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็จะเจอผม
อันนี้ทางไทยรัฐเนี่ยเขาแจกวันละสามตัวใช่ไหม

ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นประเด็นข่าว
แล้วก็อย่าลืมสำคัญก็คือติดแฮชแท็กตีแสกหน้าด้วย

อ่า เมื่อวานรู้สึกคนจะดูเราเยอะมากเลยนะคุณชูวิทย์ ใช่

มีเรื่องที่จะต้องอัปเดตกันก่อน

คุณมิ้นเดินทางออกต่างประเทศบ้างหรือเปล่าช่วงนี้

ถ้าออกไปแล้วคุณมิ้นคงทราบว่าคุณต้องเขียนในใบตม

ที่จะต้องเขียนชื่อที่อยู่บ้านเลขที่อะไรต่าง

เมื่อเดือนที่แล้วเราก็บอกว่ามีการยกเลิก

บอกไม่ได้ยกเลิกแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฟอร์มใหม่

ยกเลิกแล้วค่ะเขาบอกว่าใช้มาตราสี่สิบสี่ด้วยนะคุณชูวิทย์
ไม่ใช่ยกเลิกธรรมดาใช้มาตราสี่สิบสี่ออกกฎหมายยกเลิกเลย
เพราะว่าโอ้โหมันช้าคนมันเยอะเดี๋ยวคนไปออกันไม่สะดวก
เรามีระบบคอมพิวเตอร์เราจะเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
คือเลิกเลย ไอ้ใบนี้แหละไอ้ตมหกเนี่ยเริ่มต้นคือวันที่ สิบห้านะเร็วขึ้น ไปยกเลิก
เพื่อแก้ปัญหาโดยสารแออัด
ก็รายงานเปิดเผยว่าคณะคศพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสชเป็นประธาน
มีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่
ตามที่คุณมิ้นบอกแก้ไขกฎหมายเข้าเมือง
คนเข้าเมืองให้ผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้น

ไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มใบตมหกหรือบัตรเข้าออก
ในการเข้าออกนอกราชอาณาจักร
ขณะที่บุคคลต่างด้าวยังต้องกรอกเหมือนเดิมนะ

เป็นไปตามสิทธิเสรีภาพในการเดินทางรัฐมนุน
แก้ปัญหาคอขวดลดภาระความล่าช้าในการเข้าออกเมือง
คือการไอ้กรอกตมหกเนี่ยคุณมิ้นว่ามันเสียเวลามากไหม
คือถ้าคนเยอะแล้วไปออนที่สนามบิน

แล้วก็เอาไว้ใช้ขากลับเวลาเข้าเมืองถูกไหมคะ
ใช่แต่ว่าขาออกบางทีคนไปทัวร์ทัวร์เขากรอกให้ไง
แต่ถ้าเราไปเองจะไปกรอกที่ไหน

เขาจะมีเหมือนเคาน์เตอร์เล็กแล้วก็มีปากกาวางไว้ให้
แต่มันก็เคาน์เตอร์หนึ่งมีเท่าไหร่เองคุณชูวิทย์

เดี๋ยวนี้เขาขยายแล้วนะที่ดอนเมือง
วันนี้เขาก็มีการขยายเขาก็มีข่าวว่าขยายเคาน์เตอร์แล้ว
ที่จะทำให้มันเร็วขึ้น

มีอาจารย์บอกว่าอะไรไปแล้วมานั่งรอเมีย

ประเทศนี้ไม่อยากอยู่ต่อว่าจนกระทั่งท่านประยุทธ์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันยังไง
ก็เลยมีคำสั่งให้ยกเลิกไอ้ใบตมหกนี่ซะ
จะได้ลดขั้นตอนให้มันเร็วขึ้น ใช่เขาบอกว่าก็ใช้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์
เอาละกัน ถูกก็เวลาเดี๋ยวนี้เราไปเดินทางพาสปอร์ตเราก็ใช้สแก อ่าเพราะมันมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
นเอาใช่ไหมคุณชุวิต ใช้ ใช่ต่างประเทศใช้ไหมคุณมิ้น
คุณไปต่างประเทศบ่อยเนี่ยคุณต่างประเทศเขาใช้ใบอย่างนี้ไหม
ต้องกรอกเข้าออกอะไรอย่างนี้ไหม อ่ามีไหม ถ้าเราเป็น ต่างประเทศ
กลับไปจากเมืองไทยถ้าเราเป็นต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่าจะมีจะมี
ถ้าเราเป็นต่างชาติเข้าประเทศเขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนของ
ประเทศเขาเอง ไม่ต้องก็เช่นเดียวกับคนไทยนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้อง
เราเป็นคนไทยก็พูดง่ายว่าเวลาออกจากนอกราชนาจักรเนี่ย
คือเรียกว่าขาออกและเมื่อกลับเข้ามาก็เรียกขาเข้า
ไม่ต้องแล้วนะครับเช่นเดียวกับประเทศอื่นประเทศอื่นเนี่ย
ยกตัวอย่างจะเป็นประเทศฮ่องกงประเทศจีนเนี่ยถ้าเกิดเขาเข้าคนของเขาเนี่ยออก เขาก็ไม่ต้องกรอกแล้วอืม
แต่ถ้าเราไปเข้าประเทศอื่นเนี่ย ต้อง กรอกเพราะ ครับ ต้อง กรอก เพราะเขาไม่ได้มีข้อมูลเราอยู่
เพราะเป็นข้อมูลที่จะต้องบันทึกประเทศไทยก็เช่นกัน
ถ้าเป็นฝรั่งเป็นจีนอะไรเนี่ยเข้าประเทศเราก็ยังต้องกรอกใบนี้อยู่เหมือนเดิม
ถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่จะต้องบันทึกไว้เกิดมีประวัติประวัติอะไรต่างๆนะ ใช่ค่ะ
ก็จะได้บันทึกไว้เพราะเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณมีน
ถูกใครไปใครมาก็ต้องรู้
แล้วเมืองท่องเที่ยวเราเนี่ยก็ควรจะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว
ก็หลายครั้งแล้วจะปรากฏว่านักท่องเที่ยวเข้ามามาออกันที่ สนามบิน ตกค้าง

และที่สำคัญคุณรู้ไหมที่สนามบินเนี่ยผมไม่บอกหรอกว่าที่ไหน
มีการเก็บเงินนักท่องเที่ยวชาวจีน

เขาจะมาเก็บค่าเขียนในใบนี้แหละ

จริงครับมีการเก็บมูลค่าสามร้อยบาทห้าร้อยบาท

กรณีคนจีนนี่ต้องเข้าใจก่อนนะครับ
เขาเดินทางมาเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วครับ
บางทีนั่งออกันในพื้นเนี่ยสามสิบสี่สิบคนนะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิก็ดีนะครับ
ก็จะมีคนไปเก็บ
คนที่มาเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
บาทต่อคนในการกรอกข้อมูลต่างเหล่านี้

อ้างว่าจะทำให้ออกเร็วขึ้น
แทนที่จะต้องมานั่งเสียเวลานั่งรออยู่นะฮะ
ในขณะเดียวกันเราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
คุณมิ้นครับประเทศจีนนี่มีกี่คนนะครับประชากร

ถ้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ย

ก็ไปผลกระทบต่างหลายอย่างครับ
คือรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะคิดถึงเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ

แต่ในกรณีของคนจีนเนี่ย
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย

ดังนั้นเราก็จะนับถึงเรื่องปริมาณ

คือผมไปที่ประเทศจีนเนี่ยนะฮะ

แม้กระทั่งคนที่ทำงานธรรมดา
เขาก็เคยมาเที่ยวเมืองไทยนะ
ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีสตุ้งสตางค์เยอะแยะนะฮะ

บางทีผมก็ไปเจอที่จตุจักรไปเจอที่ตลาดออตก.

ไปซื้อทุลงทุเรียนซื้ออาหารทะเล

ปัจจุบันนี้คือคนจีนต่างเหล่านี้เขามีวิธีเที่ยวแบบนี้
เขาไม่ได้ว่ามาเป็นกลุ่มแล้วเขาอาจจะเดินทางกันมาเอง

คนมากับครอบครัวเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเนี่ย
ควรจะเข้าใจเรื่องของการบริการนักท่องเที่ยว
เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับการบริการ
การขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจเลยเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
ทีนี้เขาก็บอกว่ามีไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ บ้างจะจะให้นู่นให้นี่บ้าง
รัฐบาลเขาก็บอกว่ายกเลิกแล้ว
ตมหกเนี่ยจะได้ให้รวดเร็ว
คนไทยเดินออกก็จะได้เป็นประเทศตัวเองก็ไม่ต้องบรรทุกบันทึกอะไรมากมาย
ไม่ใช่เหรอ เก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็มี นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิ
ใครเอาไปทำอะไร เปลืองกระดาษ ไม่เคยมีไม่เคยดู เปลืองฮะ
เพราะฉะนั้นก็เขาจะยกเลิกแล้วนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่ง
คือการปรับภาษีบาปครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โหเรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะ
ภาษีบาปซึ่งขณะนี้ก็ปรากฏว่า แหมมี การขาดแคลน ของบุหรี่
กักตุนกันเออไปซื้อตามร้านค้าต่างเนี่ย
ก็ปรากฏว่าบุหรี่ขาดตลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการคาดหวังว่าราคาเนี่ยจะขึ้น
ใช่ ทีนี้ผมโทรไปหาท่านอธิบดีกรมสัมภาษามิตรท่านสมชายปูลสวัสดิ์
สมชายก็บอกยังบอกอะไรมากไม่ได้ต้องรอให้ประกาศในราชกิจจาเสียก่อน
อืมนะฮะเพราะถ้าพูดอะไรเนี่ยมันเป็นความลับเพราะว่าเกรงว่าจะมีการกักตุล
แต่ข่าวออกมาก็กักตุนกัน เรียบร้อย กักตุนเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขา กักกันไปแล้ว
เดี๋ยวนี้บุหรี่ก็จะขึ้นเหล้าก็จะขึ้นวายขึ้น ไพ่นี่จริงก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เลยครับ ไพ่
เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ว่ามีผลกระทบแต่เหล้า นะฮะ บุหรี่สุราเหล้าขาววาย
หมดครับทีนี้ประกาศที่ชัดเจนเนี่ยก็จะต้องรอวันพรุ่งนี้ท่านอธิบดีเนี่ย
สมชายอธิบดีกรมสัมปทามิตก็จะประกาศข่าวด้วยตัวเองนะ วันนี้เรามาพูดซิว่า ค่ะ
เอ๊ะ ผลกระทบกับคนที่ไม่ได้สูบไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะนี่เป็นภาษีบาป นะ อืม
แต่มันมีอันนี้แหละครับ บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าครับผมก็ไม่กล้าพกฮะ
เพราะว่ามันผิดนะ ไม่กล้าพก อ่าไม่กล้าพกแปลว่ามีเหรอคุณชูวิทย์
เห็นคนวัยรุ่นเขา สูบกันเยอะนะ ใช่เดี๋ยวนี้เห็นคน เดินสูบกันเยอะ
เดี๋ยวเรามา คุยกัน นะครับ มากคุณผู้ชมพักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าคุยกันเรื่องของภาษีเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับคนหลายคนแหละเพราะว่าบางคนเองก็ยังมีการซื้อหา ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลี่ยงไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ ครับ
ดูกันต่อนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ สิบหก กันยายนที่จะมีการขึ้นภาษีเหล้าบุหรี่ไพ่ที่เขาเรียกกันว่าภาษีบาป
ก็ก็ถ้าคุณมิ้นและท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข้องกับของพันนี้ก็คือบุหรี่ อืม
เหล้าไม่ได้ดื่มเหล้า ไม่ได้สูบบุหรี่ไม่มีกินไวน์ไม่เดือดร้อนครับ ไม่ได้สูบบุหรี่
ก็ลอยตัว ครับเพราะภาษีบาปหรือที่เรียกว่าซินแท็กเนี่ยเป็นภาษีซึ่ง รัฐเนี่ยต้องการที่จะออกมาเพราะคำนึงถึงสุขภาพ
อืมเพราะคิดว่าของพวกเนี้ยทำลายสุขภาพ ครับ ก็คืออยากจะให้ช่วยลดละเลิก
เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มมาเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะรูปภาพอะ
รูปภาพเนี่ยนะซึ่งผมเคยตั้งคำถามไว้

ไม่มีใช่ไหมแต่ว่าเหล้ามีใช่ไหม
โดนด่านจับทำไมไม่เอารูปตำรวจจับเรื่องด่าน
หรือว่าขับรถชนเห็นอุบัติเหตุไปติด
ที่กล่องเหล้าหรือว่าที่สลาก

น่าทำนะครับเพราะว่าบุหรี่ก็ทำ

แต่เป็นเพราะว่าบุหรี่มันใบไทยนี่ใครเป็นเจ้าของ
รัฐใช่ไหมอ่าโรงงานยาสูบก็เป็นของรัฐบาลนะฮะแต่เหล้าเนี่ย

เป็นเอกชนที่ไทยก็คงจะมี

เอกชนก็อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีเนี่ยนะ
ผมว่าติดทั้งเหล้าติดทั้งบุหรี่เพื่อให้เห็นผลร้าย

บาลเนี่ยเขาก็บอกว่าจะขึ้นภาษี

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่สิบสองมีมติเห็นชอบร่างกฎหมาย
ในการกำหนดอัตราภาษีสุรายาสูบและไพ่นะฮะ
ซึ่งจะเริ่มบังคับใช้วันที่พรุ่งนี้นะครับ
กันยาเป็นต้นไปก็หลังจากปรากฏเป็นกระแสข่าว
ก็ปรากฏว่าท้องตลาดมีการปรับราคาเพิ่ม

จนทำให้ตลาดตื่นตนกตัวแทนสั่งซื้อเหล้าบุหรี่เข้ามาเก็บในสต๊อก
อันนี้มันเป็นพฤติกรรมธรรมชาติเลยนะ
ก็พอได้ยินว่าบุหรี่จะเพิ่มขึ้นซองละสาม

คุณมิ้นคิดว่าทำไมอย่างนี้ต้องมาเปิดเผยล่ะ
ทำไมไม่จู่ก็พรุ่งนี้ประกาศไปเลย

เราชอบออกข่าวก่อนให้คนได้เตรียมตัว

ธิบดีกรมสัมภาษามิตรก็เปิดเผยว่า
การปรับโครงสร้างของภาษีสุรา

แน่นอน แน่นอนนะ ย้ำว่าไอ้ที่บอกว่า

ไม่มี เขาบอกว่าการปรับโครงสร้างภาษี ไม่จริง

ประชาชนเป็นหลักและความเป็นธรรมไม่ได้เน้นไปที่การหารายได้เข้ารัฐ
หลักในการจัดเก็บภาษีสัมภาษามิตรแต่เดิมเนี่ย
เอางี้ผมพูดให้ฟังง่ายแล้วกันว่าเก็บตามปริมาณ
หรือเก็บตามภาษีตามมูลค่า
ก็หมายความว่าถ้าบุหรี่เนี่ยปริมาณเยอะเก็บเยอะ
หรือว่าจะเอาตามมูลค่าเช่นภาษีซองนี้
ภาษีบุหรี่ซองนี้มูลค่าสูงเขาก็จะเก็บสูง
ดังนั้นปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ย
บุหรี่นำเข้าจากต่างประเทศ ก็แจ้งราคาต่ำไง อ่าถูกไหม ค่ะ
แจ้งราคาต่ำก็เก็บภาษีต่ำ
ได้น้อยอันนี้ก็เป็นปัญหาเมื่อใช้วิธีการคำนวณ
ตามมูลค่าสินค้าแล้วรัฐได้ภาษีน้อยนะจึงใช้วิธี
คำนวณภาษีตามปริมาณดีกว่า ปริมาณนี่คือยังไงคะเป็นตามซองหรือตามมวลหรือยัง
ตามกรัม เขาคิดว่าน้ำหนัก อ๋อตามกรัม
ตามกรัมก็คือคิดตามน้ำหนักดีกว่าจึงทำให้บุหรี่
ที่นำเข้ากลุ่มนี้กำหนดราคาขายปีกได้ในราคาที่ต่ำมาก
ดังนั้นเพื่อความเป็นธรรมเขาก็บอกเขากำหนดนะแต่ว่าไม่ถึงสามสิบบาท
เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงหก บาทต่อซอง นะครับเพิ่มขึ้น สามถึงหก บาทต่อซองอืม
ทีนี้ก็ไปถึงเรื่องของเรื่องของสุรานะฮะ
สุราเขาก็บอกว่าเขาปรับตามอัตราของแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เยอะเขาก็ขึ้นเยอะ
แอลกอฮอลน้อยก็ขึ้นน้อยเพราะอะไรครับ
เพราะเขาคิดว่าแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยเสียสุขภาพมาก
หลักสากลเนี่ยเขาก็บอกว่าเก็บภาษีตามปริมาณ
และ ปริมาณของแอลกอฮอล์ การกำหนดอัตราภาษีสุราเบียร์
นั้นน้ำหนักเน้นไปที่เก็บภาษีตามมูลค่า
คือแบ่งออกมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตามมูลค่า
หมายความว่าเหล้าขวดนี้ราคาแพงเขาก็เก็บแพง
แบ่งเป็นสองส่วนคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของมูลค่า
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของแอลกอฮอล์

ปัจจุบันเขาเก็บเป็นอัตราภาษีน้ำหนักใหม่ก็คือตามมูลค่า

อันนี้ผมก็พูดตามข่าวเพราะเขาบอกว่ารัฐเนี่ยไม่ได้อยากจะหารายได้เข้า
แต่อย่าคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน
เรื่องเหล้าเรื่องสุรามันไม่ดีใช่ไหมคุณมิ้น
แล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยมันอันดับห้าล่ะคุณมิ้น

ไอ้นั่งนับไอ้สี่อันดับที่อยู่ก่อนไทยเนี่ยมันเป็นประเทศเมืองหนาวทั้งนั้นนะ

มีสมเหตุสมผลนะอบอุ่นร่างกายอะไร มันหนาว

อันดับหนึ่งนะคนกินเหล้ารัสเซียเนี่ย
อันดับสองเยอรมันอันดับสามอังกฤษอันดับสี่สก๊อตแลนด์

แล้วทำไม ทำไมภาษีขึ้นเยอะอย่างนี้

คนบริโภคนะฮะเพราะรัฐเขาบอกแล้วว่าเขา เก็บ อ๋อ
เพราะว่าเขาคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน
ดังนั้นเมื่อเขาพูดประโยคนี้เราก็คิดถึง

ถ้าเขาคิดว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยดื่มเหล้า

ทำให้มันแพงฉะนั้นคนจ่ายคือใคร

ประชาชนผู้บริโภคนะฮะกระทบจากบริษัทเหล้าไหม

นั่นน่ะสิครับเพราะมันไม่ได้กระทบเลยนะครับ

ถ้าเกิดเอาใหม่สมมุติว่า
เนื่องจากประชาชนเนี่ยต้องเสียสุขภาพ
เพราะสินค้าที่ผลิตจากบริษัทเหล้าบริษัทบุรี
จึงขอเก็บภาษีบริษัทเหล้าบริษัทบุหรี่ให้เยอะ
เพราะว่ารัฐจะต้องไปรักษาประชาชนที่เป็นมะเร็ง

เนื่องมาจากเหล้าและบุหรี่ที่บริษัทผลิต
ผมว่ามันน่าจะมีเหตุผลมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ
เพราะทุกวันนี้คุณมิ้นครับมาเก็บจากประชาชน
ทีนี้ประชาชนเขาอยากจะเลิกอยู่แล้วล่ะครับ

หรือไม่รู้ว่าข้อเสียของเหล้าบุหรี่เป็นยังไงถูกไหมครับ
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีอันนี้ครับคุณมิ้นครับ
ไอ้ที่ผมไม่กล้าเอาตัวจริงมาโชว์เพราะเขาผิดกฎหมายนะครับ

ในขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นที่นิยมและเป็นที่คิดว่าจะมาทดแทนบุหรี่จริง ค่ะ
บุหรี่จริงคืออันนี้ฮะอืมอ่า
หรี่จริงซึ่งเป็นบุหรี่สไตล์เก่าซึ่งแน่นอนครับ
เมื่อมีการขึ้นภาษีก็มีคนมาเปรียบเทียบพูดถึงว่าเอ๊ะเอามาใช้บุหรี่ไฟฟ้า
ในปัจจุบันนั้นประเทศไทยเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ถูกกฎหมายนะคุณมิ้น

ผิดกฎหมายซึ่งมีโทษจำโทษปรับแหมหนักเหมือนกันนะครับ

ห้ามนำเข้าห้ามจำหน่าย
ห้ามจำหน่ายห้ามเป็นผู้ให้บริการ

รวมนะฮะบาลากุก็รวมบุหรี่ไฟฟ้าก็รวมแต่คุณมิ้นเคยเห็นไหมต้องเคยเห็นสิว่ามีคนสูบ
เห็นใช้คำว่าเห็นเยอะดีกว่าไปที่ไหนก็เห็นดีกว่า คือตอนนี้ต้องบอกว่าคือมันเป็นที่นิยมมาก

มีน้ำยาวางเรียงเลยเอากลิ่นไหนเอารสไหน

ขั้นตอนเนี่ยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีอยู่สามส่วนด้วยกัน
คือมีตัวถ่าน ตัวน้ำยา และตัวตัวตัวตัวเครื่องของตัวบุหรี่ แบตเตอรี่
ทีนี้ไอ้ตัวน้ำยาเนี่ยก็คือนิโคตีนแต่มันไม่มีตัวทา
ตัวทาก็คือตัวที่มันจะก่อให้เกิดสารมะเร็ง
ใช่ค่ะเป็นสารก่อมะเร็ง นะฮะ
แต่ตัวนิโคตีนยังมีอยู่เหมือนเดิม

โปรตีนเพราะมาในตลับน้ำยานะครับท่านผู้ชมครับ
ตลับน้ำยาอยากจะให้ดูอันนี้หน่อยใช่
ในปัจจุบันนั้นก็ปรากฏว่า
ตามข่าวที่เขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้า
เนี่ยนะ เมื่อกี้โทษกี่ปีนะ

โทษไม่เกินสิบปีแล้วปรับห้าเท่าของสินค้า

ซึ่งไม่ถูกเลยนะคะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
สูบบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย
ทีนี้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทริกอิเล็กทรอนิกส์
ชนิดหนึ่งโดยใช้แบตเตอรี่ในการทำงาน
เพื่อสร้างความร้อนและไอน้ำ
วิธีการทำงานเมื่อเปิดเครื่องนะฮะเปิดเครื่อง
จะมีไฟสีแดงขึ้น
พร้อมกับการทำงานของแบตเตอรี่เกิดความร้อน
ทำให้น้ำยาที่บรรจุอยู่ภายใน

สูบเข้าไปภายในปอดร่างกายจะได้รับนิโคตีน

คือร่างกายถูกรับนิโคตีนแล้วก่อนที่จะพ่นออกมา
ไม่มีควันจากการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ปกติ

บุหรี่ไฟฟ้าจึงไม่มีส่วนประกอบของทาน้ำมันดิบ
อันเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง
ทีนี้เขาก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับคุณมิ้นครับ
ว่ามันมีอันตรายหรือไม่มีอันตราย
มิ้นเคยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ช่วงที่เข้ามาแรกเลยว่าจริงแล้วมันปลอดภัยกว่าจริงหรือเปล่า
เพราะหลายคนใช้เป็นบุหรี่ทางเลือก

เขาบอกว่าในน้ำยาค่ะคุณชุวิตมันไม่มีทาอยู่ก็จริง
แต่ในน้ำยาเนี่ยมีสารพิษอย่างอื่นอยู่เยอะนะเยอะ
แล้วก็เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าปริมาณนิโคตินที่เรารับเข้าไปเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหน
นี่ก็คือสิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้

เพราะบางคนคิดว่าดูดบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า

เพราะไอ้ที่ดูดไปเนี่ยกลับเป็นอันตรายมากกว่า
ทีนี้ตรงนี้คงไม่ใช่ทางเลือก
ท่านผู้ชมคงไม่สามารถสรุปได้ว่าเอ๊บุหรี่มันขึ้นราคา

ใช้บุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่ามันเสียสุขภาพน้อยลง

แม้กระทั่งในต่างประเทศอังกฤษอเมริกาต่างก็ยังเป็นที่ถกเถียงกัน
ใช่ คือรายงานมีทั้งสองแบบ มีทั้งที่บอกว่าปลอดภัยกว่า แล้วก็รายงานที่บอกว่ามันก็มีสารพิษอื่นๆอีกเหมือนกัน ก็เลยสรุปไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลอดภัยกว่าจริงครับ
เขาบอกข้อดีเขาก็มีกันก็คือว่าดีกว่าบุหรี่ทั่วไป เพราะบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีควันจากการเผาไหม้เหมือนในบุหรี่ปกติทำให้บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีส่วนประกอบของน้ำมัน
ดิบ ที่เป็นสาเหตุต่อการเป็นมะเร็งโรคหัวใจโรคเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ข้อเสียเขาบอกว่าใบยาสูบเนี่ยสิ่งที่ทำให้บุหรี่ปกติแตกต่างจากบุหรี่ไฟฟ้า
แต่นิโคตีนยังเป็นส่วนประกอบหลักของบุหรี่ไฟฟ้าอยู่
และสารเสพติดส่งผลเสียต่อร่างกายกระตุ้นสมองทำให้เกิดการมึนงง
ตุ้นหัวใจทำให้อัตราการทำงานหัวใจเพิ่มขึ้นหัวใจทำงานหนักเกิดภาวะหัวใจวาย
อะไรสิ่งต่างเหล่านี้นะแต่ปัจจุบันนั้นมีวัยรุ่นไทยนิยมสูบ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตรเขาก็บอกบอกว่าเนื่องจากมีการขึ้น
พอขึ้นปุ๊บเขาก็เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะขาย
เขาก็ไปดักไว้ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบจับกลุ่ม
เพราะบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย
คุณมิ้นครับปรากฏว่าวันก่อนมีนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นคนเวียดนาม
นำบุหรี่ไฟฟ้ามาสูบที่สนามอะไรเนี่ย
แสนหนึ่ง บาทนะคุณผู้ชมหนึ่งแสนบาทนะคะ
นี้เนี่ยนะเนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวคุณมิ้นครับ
เวลาผมเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราเขาเรียกว่าไอ้กะเลียงไม่รู้
ตำรวจฝรั่งเข้ามาเขาเปิดไฟแว๊บแล้วเรียกผม
พอผมบอกว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวเขาแค่เตือนครับ
นี่คือหลักการที่ประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนั้นควรจะใช้วิธีการเตือน
เพราะนักท่องเที่ยวนั้นในบางประเทศนี้สิ่งนี้ถูกนะครับ
มันไม่เหมือนประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ยาเสพติด นะครับ อืมใช่
ในต่างประเทศก็ยังถือว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ผิดกฎหมายเขา
เมื่อเขามาใช้เมืองไทยเนี่ยแน่นอนผิดกฎหมายไทย
แต่ประเทศไทยนั้นเจ้าหน้าที่สามารถใช้การตักเตือนได้ก่อน
เพราะเขาเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนที่อยู่ในประเทศถาวรที่เขาจะรู้กฎหมาย
นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นในประเทศท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยครับ
ค่ะ จริงๆมิ้นก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้ามีการห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแล้ว
ถ้ามันไม่ต่างกับบุหรี่ธรรมดาแล้วทำไมไม่ห้ามสูบบุหรี่ธรรมดาไปด้วยเลย
อย่าไปเรียนแบบประเทศสารขันที่ผมพูด
ประเทศไทยนั้นต้องเป็นประเทศที่มีอะไรความถูกต้องใช่ไหม
อย่าไปเหมือนประเทศสารขันซึ่งเขามีคุณสมบัติกันสองอย่างในการซื้ออาวุธ
คือรวย รวย

ถ้าไม่มีสองอย่างนี้ไม่มีคุณสมบัตินี้ซื้อไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมพักกันครู่นึงก่อนค่ะเบรกหน้ากลับมาติดตามกันต่อ ชูวิทย์
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะ

สำหรับกรณีที่มีการเอาป่าชุมชนเนี่ย
ไปให้โรงงานขยายพื้นที่
ครับก็คือโรงงานกระทิงแดงนั่นแหละ

ที่สามสิบสองไร่ ก็คงได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงงาน ค่ะ
แบ็คโฮอาจจะเข้าไปแล้ว กระทิงแดงนะฮะก็คือโรงงานกระทิงแดง
ผมเล่าเรื่องเก่าให้ฟังนิดนึงโรงงานกระทิงแดงเข้าไปตั้ง
โรงงานอยู่ในบริเวณนั้นค่ะและต่อมาก็พบว่า
ที่ติดกับโรงงานเนี่ยที่เป็นป่าชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันเสื่อม
โทรมทางโรงงานอยากจะขยายนะฮะก็ไปขอท้องถิ่น
อบตอบจจนกระทั่งไปถึงผู้ว่านะฮะขอนแก่น
ให้เซ็นอนุมัติให้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนี้
เอาไปให้โรงงานกระทิงแดงเช่าได้

ใช่ ก็มันมีระเบียบจริงครับเป็นระเบียบของมาตรา
ถ้าผมจำไม่ผิดมาตราเก้าข้อ๒๒
ในกรณีพื้นที่สาธารณะนั้นไม่ใช้ประโยชน์เช่นป่าชุมชน
ก็ต้องสอบถามประชาสังคมให้คนในพื้นที่เนี่ย
สอบถามว่ามันเสื่อมสมแล้วไม่มีใครคัดค้านนะ
ในการเอาพื้นที่ไปให้เช่า
ซึ่งปรากฏว่าค่าเช่านั้นก็โอ้โหเหลือเกินแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ละพันต่อปีสามหมื่นสองแล้วพูดง่าย

มันถูกมากสิครับในการที่จะเปลี่ยนป่าชุมชน

เป็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนนั้น

ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันรักษาป่าชุมชน
ในบางเวลาเนี่ยก็ไปมองว่าอุ้ยมันเสื่อมโทรม
ในบางเวลาอย่างเวลานี้ถ้าคุณมิ้นได้ไปดูนะ

ชาวบ้านอะวันที่เราคุยกันเรื่องนี้มีคนไลน์มาหลายคนเลยบอกว่า

ครับซึ่งปรากฏว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย
พอเราพูดนั้นพอพูดไปพูดมาก็มีการตื่นตูม

ทางมธหนึ่งท่านพลเอกอนุ

ก็บอกว่าเอ๊ะใครไปให้เซ็นไปเซ็นยังไงเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้โรงงานนี้มันโรงงานกระทิงแดง
เดี๋ยวรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ได้เป็นคนเซ็นเหรอคะ?
คือเขาเซ็นอนุมัติตามหลักการ

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าการร้องเรียนเนี่ยมันก็มาจากระดับล่าง
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยทั้งประธานสภาประธานชุมชนต่างเนี่ย
ในพื้นที่บริเวณบ้านดงนะฮะพื้นที่ที่ป่าชุมชนตั้งอยู่
เขาบอกเขาคัดค้านเรียกทุกทีก็คัดค้าน
ใช่เขาบอกยื่นหนังสือด้วยเคยยื่นหนังสือ

แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ในเมื่อเป็นในทุนในทุนก็อาจจะใช้วิธีใด
ผมก็คงไม่ทราบได้วิธีทางลับ
ก็ทำให้หนังสือต่างเหล่านี้ไม่รู้ไม่ถึงมือ
หายไปนะจนกระทั่งหลังนี้พอเราพูดเป็นเรื่องขึ้นมา
ก็ปรากฏว่าเริ่มมีจดหมายแล้วล่ะครับ
บอกหาเจอแล้ว นะครับปรากฏว่าเจอแล้วครับ
เพราะว่ารายงานหนังสือการคัดค้านเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือโรงงานของกระทิงแดงนี่แหละครับ
มาใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ห้วยเม็ก
จึงขอให้ทางนายภัยบูลเนี่ยประธานสภาองค์กรชุมชนบ้านดงเนี่ย
ก็นำ ประชาชนในพื้นที่ไปบันทึกประจำวันไว้
ที่สพอุบลรัฐในกรณีที่บริษัทดังกล่าวใช้พื้นที่ป่าห้วยเม็ก
คือบันทึกให้เห็นด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยนะ
เพราะว่ามีการแจ้งมาว่าตอนมีประชาคมก็ไม่มีใครคัดค้าน
ใช่คือพลเอกอนุพงศ์ออกมาแถลงวันนี้

เรื่องที่ส่งขึ้นมาถึงท่านเนี่ยก็ผ่านฉลุยมาทุกขั้นตอน
ก็เลยเซ็นไปตามกระบวนการอย่างที่คุณชูวิทย์บอก
ทีนี้พอมีเรื่องขึ้นมาปุ๊บก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเลย
ลงไปตรวจแล้วก็เจอว่าข้อผิดพลาดเนี่ยมันไปอยู่ส่วนของนายอำเภอ
แต่ทางในอำเภอขึ้นมาถึงจังหวัดบอกว่าโอเค

เจ้าหน้าที่รัฐคนไหนที่ ไปช่วย ย้ายเลยไหม
ย้ายเลยไหมมันนะย้ายเลยคือ
จะสอบอะไรเนี่ยมันควรจะเอาคนเก่าที่อยู่ไปเสียก่อน
แล้วคนใหม่มาสอบมันมีความโปร่งใส
นะครับมันเป็นเรื่องของราชการที่ต้องกระทำการอย่างนั้นอยู่แล้ว
จะเอาคนไอ้คนเก่าถ้าเกิดเขาปิดบังไว้เนี่ย
ไปสอบเขาก็ไปหาช่องปิดสิครับ

เมื่อย้ายไปแล้วให้คนใหม่เข้ามาตั้งคณะกรรมการสอบสวน
นี่ก็คือสิ่งที่ราชการไทยจะต้องปฏิบัติอยู่เป็นประจำ

คนเก่าเขาเคยทำอะไรไว้เขาก็ไปเคลียร์ไปปิด
ซุกไว้ใต้พรม

แต่มันเป็นข้อดีของภาคประชาชนไหม

องค์กรที่มองการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
นะครับเพราะป่านี้เป็นป่าชุมชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้เช่าไปโรงงานเนี่ยก็ไม่ได้เก็บมากมายอะไร
ปีละสามหมื่นสองนะผมขอย้ำนะครับ

ราคาที่มันถูกมากเลยเหรอคะ?

ถ้าเกิดโรงงานนี้มันให้สักสามสิบสองล้าน

ซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านไหม

แต่นี่สามหมื่นสองแล้วไม่ต้องคิดหรอกครับ

ก่อนจบรายการผมคงต้องมาพูดเรื่องลงทะเบียนคนจน
ผมคิดว่าประเทศเรานี่ดีนะดีหนักหนาเลย
เพราะว่ามีคนจนเขาก็ให้ไปลงทะเบียน
แม้ว่าจะมีดรมีคนจบความรู้ถึงดรปริญญาเอก
ก็ยังไปลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์ด้วย
ซึ่งการลงทะเบียนคนจนเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเดิมเนี่ยมันมีการใช้บริการสาธารณูประโภคฟรีอยู่หลายประการ
เช่นในสมัยก่อนน้ำฟรีไฟฟรี
รถเมฟรีรถไฟรถไฟฟรีนะครับ
ดังนั้นก็เห็นว่ามันจะฟรีจริงไม่จริง
ก็ให้คนที่เขามีปัญหาก็คือมีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
หรือว่ามีอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นเท่านี้
เขามีกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ให้มาลงทะเบียนซะ
เมื่อลงทะเบียนแล้วก็จะได้รับบัตรเหมือนกับบัตรประชาชน

บัตรสนับสนุนผู้มีรายได้น้อย ผู้มีรายได้น้อย

ซึ่งสามารถเอาบัตรใบนี้ไปแสดงเพื่อได้รับส่วนลด
หรือได้รับบริการฟรี ในสาธารณูปโภคที่รัฐจัดให้

จะมีให้เท่านั้นเท่านี้บาทเดือนนึง

ได้บัตรรายได้น้อยซื้อได้เดือนนึง
พระศึกก็จะให้สามร้อยบาทในการซื้อของ

ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าไปยื่นแล้วผ่านหมดนะฮะ
ก็คือเขามีเจ้าหน้าที่ในการพิจารณารู้สึกว่าจะพิจารณาค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกัน
ท้ายสุดตอนหลังเขาก็ไปพบว่ามีดรที่จบปริญญาเอกตั้งห้าคนเนี่ย
ที่ผ่านเกณฑ์ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตรวจสอบแล้วมีคนที่จบปริญญาโทจบปริญญาเอกหลายคนลงทะเบียน แต่เช็คที่ผ่านเกณฑ์ตอนนี้ที่ออกมา
จริงนะคุณมิ้นท่านผู้ชมผมไม่เห็นด้วยนะในกรณีที่เขามีความรู้เนี่ย
ถ้าคนที่เขาไม่มีช่องทางไม่มีโอกาสมีความรู้ไม่มาก
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนมาแต่ต้น
เขาเป็นคนที่มีรายได้น้อยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ในกรณีที่คนเขามีความรู้อะมิ้นคุณเอาความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดใช่ไหมจบปี
แต่ถ้าเกิดอายุมากอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเมื่อมีความรู้และอายุมากขึ้นก็อาจจะขาดช่องทางให้กิน
แต่ถ้าเกิดยังมีความรู้เอ๊ะแล้วเกิดมาลงทะเบียนเนี่ย

เขาออกมาพูดแล้วบอกว่าคือถ้าพิจารณาแล้ว
ถ้ามันผิดกับหลักเกณฑ์ข้อไหนหรือดูแล้วเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์
คือดูแล้วมีการเอาเปรียบหรือว่าเป็นลักษณะที่หวังผลประโยชน์เนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาวางมาตรการไว้ว่า

ถ้าอนาคตคุณเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงขึ้นมา

แต่ที่คุณมิ้นพูดนี่เขาให้อุทธรณ์ได้นะครับ

หมายความว่าถ้าเกิดเขาบอกไม่ให้ นะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามช่องทางที่มีเขากำหนดไว้อยู่สามช่องทางด้วยกัน
นะฮะอันนี้ผมคงจะมาพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้คนประเทศเรามันมีประเทศหนึ่งที่ผมอยากจะให้ฟังไว้นะฮะ
ประเทศนั้นแก้ปัญหาคนจนยังไงรู้ไหมครับคุณมิ้นครับประเทศไต้หวันนะฮะ
เขาไม่แก้ปัญหาอย่างนี้เขาเขียนเช็คแล้วก็แจกเลยคนละสองหมื่น ครับ เป็นให้เงินเลยครับ โอ้ แจกเงินเลย
เขาให้เงินเลยครับแล้วก็ให้กับจะทุกคนด้วยนะ แม้กระทั่งคนที่เป็นเศรษฐีก็ได้ เราเราเรา
อันนี้คือสิ่งที่เขาเขาบอกว่าอันนี้เป็นการคืนให้กับประชาชนครั้งหนึ่งฮะเมื่อประมาณถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อห้าปีที่แล้ว
ประเทศไต้หวันนั้นเคยเอาเงินเนี่ยนะฮะแจกเป็นเช็คแจกให้กับทุกคนที่มีอายุ เกินตามที่กำหนดนะครับ
และไม่ได้คำนึงถึงว่าเขาเป็นคนจนหรือคนรวยนะแจกกับทุกคนโดยเสมอภาคกันเลยครับ
อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพราะว่านโยบายต่างเหล่านี้เราก็ต้องมาคัดใช่ไหมครับว่า
ใครที่มีรายได้น้อย นะซึ่งมันจะมาใช้ สิทธิเรื่องการลดต่างๆหรือว่าการใช้บริการฟรีต่างๆก็จะเป็นเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยแต่บาง ประเทศนั้นถือว่า ไม่ยุติธรรมให้ทุกคนไปเลย นะโดยเสมอภาคเลย ไม่ว่าคนรวยคนค่ะ อ๋ออืม
รู้สึกว่าเราเคยมีนะ เราตอนนี้จะลำบากไหมคะ
นี่ก็ขึ้นภาษีนะ ก็นี่ก็เลยต้องขึ้นภาษีหรือเปล่า
เขาบอกว่าเป็นภาษีที่เขาคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพ
ภาษีที่เขาไม่ได้คำนึงถึงว่าอยากจะหารายได้เข้ารัฐ

คำว่าภาษีบาปที่ผมพูดไปตอนต้นรายการก็คือ
อยากจะกำหนดพฤติกรรมของประชาชนให้ดี
ไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเสียสุขภาพ
อยากให้มีชีวิตยืนยาว
อยากจะเอาไม่งั้นรัฐจะต้องไปดูแล
ถูกไหมครับต้องไปสาธารณสุขต้องไปจัดหาหมอต้องเสียเรื่อง
นี่ยังไปพูดถึงเรื่องการประกันสังคมนะ
คุณมิ้นรู้ไหมเนี่ยผมไม่ได้เจอคุณคุณคุณนิว ยังไม่จบสักที
เขาบอกว่าเขาจะให้ลาคลอดได้หกเดือน

ประกันสังคมมาต่อไปท่านผู้ชมครับลาตอนนี้เขาลาได้สามเดือน ใช่
ก็คือมารดาที่จะลาคลอดเนี่ยนะเขาให้ลาสามเดือน
ต่อไปเนี่ยเขามีนโยบายว่าใช้ลาหกเดือนเลยครับ
เพราะในระหว่างนั้นจะให้นมลูกเขาถือว่าแม่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะดูแลลูก
นี่ก็ส่งเสริมพรบนมผงที่เพิ่งออกมาด้วย
แล้วก็มีระเบียบอีกเยอะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะบอกให้ท่านทราบว่า
ประเทศไทยเรามันจะเป็น สี่จุดศูนย์ จริงๆนะ
ก็พยายามที่จะก้าวเข้าสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในทุกๆมิติในทุกๆมุมมอง
วันนี้เอามาเอามาอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจดีกว่า
สำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ทั้งเรื่องของการขึ้นภาษีบาปต่างให้รู้ให้เข้าใจว่าขึ้นอย่างไร
ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องของภาษีที่จะขึ้นนี้ด้วย
ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้ว
เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ